สแตม สแตมเชิญครับสแตมครับ

ฝากความคิดของฉันเอา ไว้ ทำไมเป็นส แตม
เดี๋ยวเขาจะมีเหตุผลของเขา เห็นที่เดียวกันนี้
เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืน
ข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา
ฉันจะฝากเอา ไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า เลือกเลยจ้ะ
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ

ทำไมเขาถึงเป็น เอาสแตมทำไมสวัสดีค่ะ คือ

กลัวที่บ้านรู้ไหม ไม่คุณแม่คืออย่างนี้
ก็หลังจากที่คุณแม่ปล่อยข่าวเรื่องนางเอกปากร้ายไม่ยอมจูบกับตุ๊ดไป
ข่าวก็เอาไปเล่นกันตามต่างนานา
ปรากฏเมื่อคืนหนูก็นอนไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่นอนเลยคุณแม่
เรามีจิตใต้สำนึกในการนอนไม่หลับขนาดนั้นเลยเหรอ?

นอนไม่หลับปรากฏเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในโซเชียล
มีแต่คนติ้งติ้งติ้งมาทั้งคืน
ปรากฏว่าคุณพี่สแตมเขาบอกว่านี่
เขาบอกว่าเรื่องวงในขอให้ถามผมครับ
นี่ เรื่องวงในขอให้ถามผมครับ อ๋อ

ไม่เรื่องของเรื่องคือสแตมเขาบอกว่าอีเนี่ยหน้าเหมือนเขา

ตอนแรกคิดว่าเนื้อคู่ต้องนั่งเหมือนกัน
จริงเหรอดูรูปสแตมที่เอาหน้าสแตมมาดูดิ

ไม่เหมือน น้องโอจะมีความสาว

ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเนื้อคู่ไงคุณแม่

อยากได้เป็นเนื้อคู่ปรากฏว่ามีเมียแล้วก็หมดสิทธิ์ถูกไหม
สแตมว่ะ เป็นสแตม แต่แต่ ชีวิต
เออสแตม เป็นสตุ๊ดดีกว่า
อะไรเราอะคดีเยอะนะเราอะ
ไม่ไป คือ พี่ม้าไม่มาก็เหมือนมา พูดถึงทุ หนูไม่เกี่ยว
ถึง รู้มีคนบอกตลอดเวลา ไม่รู้เหรอที่ฉันไลน์มัน ฉันก็ไปของฉัน ไปไหน ไม่ไปไหนไปไหนมา